ช่วยแม่หน่อยแม่บอกว่าพฤติกรรมของลูกชายแม่เนี่ยโอ้โหแปลกมาก
วันดีคืนดีก็ตาขวางใส่แม่
บางทีก็ไล่ทุบตีแม่
หนักสุดก็คือบอกแม่ว่าอยากจะกินเลือดสด
แม่บอกแม่หมดเงินเป็นแสนนะคะ ไปหาหมอผีร่างทรงอะไรต่างแบบให้มาช่วย ครับ
หมดเงินไปเป็นแสนยังไม่หายค่ะหมอปลาช่วยมาดูให้หน่อย
ทีมข่าวของเราไปดูให้นะคะไปที่บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านอุดม
ตำบลชุมแสงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ คุณแม่ท่านนี้ก็คือนางสาวทิพวรรณ
บันเทิงใจอายุสี่สิบสี่แม่บอกว่าลูกชายแม่ถูกปอบสิงร่างแน่เลยอะ
ลูกชายแม่ชื่อว่านายชาญชัยดาทองอายุยี่สิบเอ็ดค่ะแม่เลยบอกนี่ไง
นี่ไงเห็นประตูไหม ประตูไม้หน้าบ้านอะ ลูกแม่อารวาสจนพังแบบนี้ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะ ที่ประตูทางเข้าบ้านมีต้นว่านไพลแขวนอยู่
มีรูปปั้นท้าเวชสุวรรณอยู่ข้างประตูซ้ายขวา มีผ้ายันติดบนประตูด้วย
ส่วนในบ้านก็มีบายสีโต๊ะหมู่บูชา
แม่เลยบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ทีมข่าวเราเห็นอะอ่า
ร่างทรงแนะนำ ร่างทรงคนไหนแนะนำให้ทำอะไรแม่ทำหมดเลย
ทำทุกอย่างแบบนี้ค่ะ แล้วเป็นยังไงดีขึ้น
ไม่อะหมดเงินเป็นแสนยังไม่หายเลยอะ นั่นน่ะสิดูสิคะ แม่บอกว่าก็ลูกชายอะเอาอย่างนี้ดีกว่า ปอบมันยังอยู่อีกเหรอ
เคยเสพยาเสพติดสมัยเรียนหนังสือนะ
กุมภาพันธ์ปีที่แล้วพาไปรักษากินยา
เป็นลักษณะของยาจิตเวทนะคะครับ
กินมาเป็นปีอาการก็ยังไม่ดี
แต่ระยะหลังมันหนักขึ้นลูกชายบ่นปวดหัว
พาไปรักษาที่โรงพยาบาลสามสัปดาห์กลับมาเหมือนเดิม
ปวดหัวเหมือนเดิม อาการเนี่ยค่ะวันพระจะหนักหน่อยตาขวางเลย แล้วก็จะทำร้ายแม่ จะไล่ทุบตีน้อง ทำลายข้าวของ
แม่บอกว่าเป็นมาสองปีแล้วนะ
บางทีก็แลบลิ้นปลิ้นตาตะโกนว่ากูอยู่ในร่างมัน
แม่บอกว่ามันไม่ใช่แล้วมันไม่ปกติแล้ว
แต่คุณหมอตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะพาไปหาหมอ
หมอบอกว่ามันคืออาการหลอนจากการเสพยาเสพติด

เพราะเวลานอนเวลาฝันเนี่ยเห็นร่างดำนะ
เป็นผู้ชายผู้หญิงตลอดเลยเวลานอนจะฝันแบบเนี้ย
เห็นแบบนี้ตลอดแล้วปวดหัวมาก
แม่ก็เป็นห่วงลูกอยากจะให้ลูกหายอะค่ะ
เป็นไรมั่งเนาะ ผู้หญิงผู้ชาย แล้วทุกวันนี้ได้ได้ทานยาของหมอไหมทางโรงพยาบาลที่ให้มา

นานแล้วเหรอได้ไปหาหมอไหม

โรงพยาบาลอะนะเออแล้วเขาให้ยามากินหรือไงลูก
แล้วดีขึ้นไหมอาการดีขึ้นไหม

ทีนี้ค่ะก็ไปหาหมอแผนปัจจุบันตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ไม่หายไงคะ
แม่บอกว่าแล้วอาการมันหนักขึ้นเรื่อย
ลูกชายเคยขอกินเลือดสดแม่ก็เลยเชื่อว่าสงสัย
หาหมอแผนปัจจุบันคงไม่ได้แล้วล่ะมั้ง
อาจจะต้องพึ่งบรรดาร่างทรงแล้วล่ะมั้ง
แม่ก็เลยบอกว่าเนี่ยก็ร่างทรงที่มารักษาลูก
บอกว่าลูกชายชอบเดินตามถนนสี่แยก
ก็เลยทำให้มีผีตายโหงครับ
กลับบ้านมาด้วยเพราะว่าลูกชายแม่จิตอ่อน
หลังจากนั้นลูกก็เลยฝันเห็นภาพร่างดำ
ชายหญิงมายืนตลอดเลยแล้วก็มีอาการปวดหัวรุนแรง
ละวาดพังข้าวของตีแม่ตีน้องตาขวางขอกินเลือดสด
เป็นเพราะว่าผีตายโหงตามกลับมาด้วย
เมื่อเร็วนี้แม่ไปหาหมอบ้านมาเข้าทรง
เชิญวิญญาณให้มาสิงร่างแล้วก็สอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกชาย
ตอนที่ปอบมาเข้าที่ร่างทรงอะนะคะ
ก็แสดงอาการแลบลิ้นปลิ้นตาทำท่าขึงขัง
แล้วก็เหมือนกับว่าพูดว่าไม่ยอมไม่ยอมจะอยู่ในร่างมัน
จะไม่ออกจะกินเลือดหาเลือดมาเดี๋ยวนี้
ไม่งั้นจะฆ่าร่างทรงคนนี้ให้ตาย

ร่างทรงบางรายทักอีกแบบนึง
บอกว่าเนี่ยบ้านเนี่ยไปสร้างทับรากต้นมะม่วงต้นใหญ่เลย
มีเจ้าที่สิงสถิตอยู่นี่คือสาเหตุที่ทำให้ลูกชายเป็นแบบนี้

แม่บอกว่าร่างทรงแต่ละคนก็บอกแต่ละแบบ
แต่ละคนก็แนะนำให้ทำนั่นทำนี่ทำโน่นแม่บอกหมดเป็นแสนจริงไม่ได้เวอร์
แต่อาการลูกชายก็ยังไม่ดีขึ้น
แม่ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าแบบนี้อยากจะพึ่งหมอปลาดูซะหน่อย
หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยลูกชายแม่หน่อยเถอะ
ไม่ยอมกูมาแล้วกูไม่ยอมเขาว่าอย่างนี้
กูไม่ยอมทรมานใจมากเลยค่ะสงสารลูกก็สงสารจนเมื่อวานอะ
เห็นประตูพังแม่เลยบอกว่าแม่ไม่ดูแล้วไม่รักษาแล้ว
แม่ท้อ ยิ่งรักษาก็ยิ่งหนักกว่าเก่านะจ๊ะ
เลยว่าแม่ปล่อยแล้วตายก็ตายแม่ก็เลยว่าอย่างนี้
ก็ขอให้หมอปลาลงมาช่วยนะจ๊ะ
ถ้าเขาหายก็ดีถ้าเขาไม่หายแม่ก็วิ่งหัวซุกหัวซนอย่างนี้นะจ๊ะ
ก็ทรมาน ทำบ้านเสร็จ ก็ไม่มีความสุขทำบ้านเสร็จลูกก็อาการหนัก
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะถามหมอปลาให้แต่ว่าช่วงนี้เดินทางข้ามจังหวัดมันก็ลำบากไง
โควิดสิบเก้าไงหมอปลาก็เลยยังไม่ได้ไปครับ